มีคดีอีกคดีหนึ่งมีคนไปแทงเด็กหญิงวัยห้าขวบ
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตที่นครปฐม โอ้โหแล้วคนก่อเหตุ ค่ะ
มันไล่เรียงย้อนไปเนี่ยเคยก่อคดีไล่แทงเด็กเอาไว้
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ สิบห้าปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวจิตรดาตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บุกเข้าไปในโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์
แล้วไปไล่ใช้มีดแทงเด็กนักเรียนเขาบาดเจ็บไปสี่คน
ถูกจับตัวดำเนินคดีตอนนั้นนะครับสารพิพากษาจำคุกนะฮะแปดปีนะครับ
แต่รับสารภาพก็เลยลดโทษเหลือสี่ปีนะฮะ
แล้วก็จำคุกจนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เลยไปบำบัด
เพราะมีอาการทางจิตเพศเนี่ยค่ะคนที่ถูกลากมาเนี่ยค่ะคือจิตรดาค่ะ
นี่คือก่อเหตุล่าสุดเมื่อวานถูกนำตัวมาที่สถานตำรวจที่นครปฐม
ปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ดแล้ว ทางครอบครัวบอกว่าจิตรดาคนนี้
รักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทตั้งแต่อายุยี่สิบ
เนี่ยเป็นเหตุผลที่ตอนนั้นก็สู้คดีขอความเมตตาจากศาลในชั้นศาล

ใช่ อืม ก็ถูกโทษจำคุกไปสี่ปีตอนนั้นจากข้อหาพยายามฆ่าไปไล่แทงเด็กเขาบาดเจ็บไปสี่อะ
ก็ถูกส่งตัวไปบำบัดรักษานะ

เวลาก็ผ่านไปตั้งแต่ปีสี่แปดอะ คนก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำ ค่ะ
เมื่อวานนี้มีเด็กถูกแทงตายไปศพหนึ่ง
เด็กอายุแค่ห้าขวบน่าสงสารมาก
แล้วคนบอกคือนางสาวจิตรดาตอนนั้นอายุสามสิบกว่าปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ด
คนโอ้โหตายแล้ว แล้วตกลงยังไงกันอะตกลงหายไม่หายหรืออะไรยังไง

คราวนั้นเจ็บคราวนี้ก่อคดีทีแทงเด็กตายเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ในท้องที่สพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เด็กที่ถูกแทงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมสุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิต
ตอนนั้นที่เกิดเหตุน้องอยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่งนะฮะ
เป็นของญาติญาติน้องนอนหลับอยู่ที่แคร่นะฮะ
ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้อยู่ที่หมู่สี่ตะบนวัดแคร์
อำเภอนครชัยศรีที่นครปฐม
มีแค่ไม้ไผ่ในร้านเนี่ย
มีมีดปอกผลไม้ตกอยู่เล่มหนึ่งนะฮะ
คือมีดที่นางสาวจิตรดาใช้แทงเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้มีดเล่มนี้ฮะ

วันนี้สามสิบมีนาคมเนี่ยคือวันเกิด
อายุครบห้าขวบเต็มนะ

แต่เมื่อวานถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
นางสาวจิตรดาตันติวนิชยสุข

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุถูกนำตัวไป
สพนครชัยศรีแม่ก็ไปด้วย
ไปถึงเหม่อลอยไม่พูดไม่จา
ลักษณะท่าทางเหมือนกับตกใจ
แล้วก็นอนนิ่งกับพื้น
ญาติต้องลากลากมา
แล้วก็เอาตัวมาทิ้งไว้กับเก้าอี้ตรงนี้
ตำรวจก็ช่วยพามาแล้วก็ล้มฟุบกองลงไป

ตำรวจพยายามจะสอบปากคำก็สอบไม่ได้ฮะ
ก็เลยได้ถามแต่แม่ของผู้ต้องหานะ
แม่ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทรักษามาตั้งแต่อายุยี่สิบ
นี่ฮะ วันนี้ญาติของ เด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายนะครับก็คือน้องแอม
ไปที่สพนครชัยศรีไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
ก็มีทั้งคุณย่าคุณพ่อคุณอาของเด็กที่เสียชีวิต

มีย่ามีพ่อมีอาของเด็ก ไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
คุณย่านะครับชื่อนางสาลีอวนมินอายุสี่สิบเก้าย่าของน้องแอม
นั่งคุยกับคุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราอยู่
ย่าบอกว่าย่า ทำอาชีพก็คือเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ก็คือที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ที่ตรงเนี้ย ย่าของน้องที่เสียชีวิตเช่าที่พ่อของแม่นางสาวจิรดา
ทราบประวัติของนางสาวจิรดาดีว่าเคยก่อเหตุไปไล่แทงเด็กนักเรียนในโรงเรียน
เมื่อสิบกว่าปีก่อนแต่หลังจากที่เขารับโทษเข้าบำบัด
แล้วกลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่บ้าน ที่ตำบลวัดแคร์อำเภอนครชัยศรีนครปฐมเนี่ย
ก็ดูพูดคุยรู้เรื่องเหมือนคนทั่วไปนะ บางทียังเดินมาเก็บค่าเช่าที่ร้านเองเลย
คือไม่มีท่าทีเหมือนคนไม่ปกติ อันนี้เป็นภาพล่าสุดนะฮะ
ของเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวถ้าย้อนไปดูหน่อยนะอันนี้เป็นภาพในอดีต
เดี๋ยวต้องย้อนไปดูภาพที่นั่งเหม่อลอยอันนี้เนี่ยนี่ค่ะ
คือวันนี้ ตำรวจบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานที่ว่าไปถึงสพนครชัยศรีทิ้งตัวลงนอนอะ
แล้วตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ใช่ เป็นแบบนี้ตลอด เหม่อตลอด
แล้วก็นั่งหน้านิ่งอย่างนี้ ไม่พูดไม่คุยกับใครนั่งเหม่อลอย
เราจำเป็นต้องขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับต้องเบลอหน้าไว้นะ
ตามหลักของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่จะเห็นได้ว่าอายกอายุก็ห้าสิบเอ็ดแล้วอะ
ใช่ค่ะ นะอันนี้ที่โรงพยาบาลเมื่อคืน นะฮะ อ่าที่ที่ที่โรงพักนะขออภัยที่สภ.ที่โรงพักค่ะ นครชัยศรี
เนี่ยนะฮะ ทีนี้มาฟังทางย่าของเด็กที่เสียชีวิตต่อนะฮะคุณย่าก็คือนางสาลีนะครับบอกว่า
เมื่อวานตอนห้าโมงเย็นตอนเกิดเหตุเนี่ยย่ากำลังเลี้ยงหลานอยู่ย่ามีหลานสาวสองคนนะฮะ
ก็อยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่งเนี่ยแหละหลานสาวสองคนก็คือน้องแอมวัยห้าขวบกับพี่สาวชื่อน้องเอิญ
อายุหกขวบห่างกันปีเดียวนะตอนนั้นหลานสาวทั้งสองคนหลับอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่ร้าน
นางสาวจิรดา เดินมาสั่งข้าวที่ร้าน สั่งหกกล่อง คือเขาไม่ให้นั่งกิน สั่งกลับบ้านอย่างเดียวตอนนี้
แต่ว่านางสาวจิตรดาสั่งหกกล่อง ก็พูดคุยกันอย่างดีถามว่าเออทำไมวันนี้ซื้อเยอะจัง
ย่าบอกว่าจิรดาก็บอกว่าอ๋อจะซื้อไปกินที่บ้าน แล้วก็เดินเข้าไปรออยู่ข้างในร้านไปนั่งรอ
ตอนนั้นไม่มีใครมานั่งสั่งอาหารรอเลยนะฮะเพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้า ค่ะ
นานเขาก็มาสั่งกันทีกลับบ้าน ระหว่างที่ย่ากำลังทำข้าวให้อยู่
หลังจากที่จิตรดาเดินเข้าไปนั่งในร้าน ไม่กี่วินาที ได้ยินเสียงหลานร้องเรียก
ลักษณะร้องตะโกนนะย่าก็ตะโกนหลานตะโกนตอบกลับหลานไปว่านอนไปก่อนเดี๋ยวปู่มา
เพราะย่ากำลังทำกับข้าวใส่กล่องอยู่ แล้วย่าก็ตักข้าวใส่กล่องตักไปได้สองกล่อง
ลองหันไปดูหลานอีกที เห็นน้องแอมเนี่ย ศีรษะน้องแอมไปพาดอยู่กับขอบแคร่ นะฮะ
นางสาวจิรดาหายไปแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าหลานจะถูกทำร้ายด้วยการถูกแทง
ก็เลยเดินไปดูหลานหน่อยจะได้จับตัวนอนดีเพราะว่าศีรษะเนี่ยโอ้โหพาดไปขอบแคร่แล้ว
พอเดินไปถึง เห็นมีดเปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น มองไปที่ตัวหลาน
พบว่าหลานมีเลือดออกที่ท้องถูกแทงเข้าที่แถวท้อง
จึงรู้ว่านางสาวจิรดามาแทงหลานแล้วก็วิ่งหนีไป
น้องเขายังมีชีวิตอีกเยอะน้องเขากำลังสดใสล่าเริงไม่อยากให้น้องเขาเป็นแบบนี้
พ่อกับน้องก็นอนหลับอยู่

ข่าวเมื่อก่อนมันก็ดัง

ขับรถยนต์ไปหาหมอเองคนเดียว
โดยที่ไม่ต้องมีญาติไปนั่งรถเมย์คนเดียวเองอะไรเองได้
คือผู้ปกครองเขาผู้ปกครองเขาให้ใช้ชีวิตแบบนั้น

ปกติคนเป็นโรคนี้ทำไมเขาให้ขับรถ
ถ้าคนไม่มีสติจริงทำไมเขาไม่แทงคนที่บ้านล่ะ
เมื่อวานนี้เขามาแทงลูกเราทำไม
นอกจากเขาวางแผนในใจเขาไว้ใช่ไหม
ฝากด้วยนะคะขอความยุติธรรมให้น้องด้วย
สิ่งที่คุณย่าพยายามสื่อให้ฟังก็คือ
เชื่อว่านางสาวจิรดาอาการปกติ

แต่ช่วงนี้แล้วก็ที่มาก่อเหตุ
ย่าเชื่อว่าอาการปกติ
แต่ก็ใช้อาการป่วยเดิมมาเป็นข้ออ้าง
แล้วก็ทำท่าเหมือนยังป่วยอยู่
ญาติของน้องที่เสียชีวิตจึงอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

อย่างคุณอาเนี่ยนะคุณอาอายุยี่สิบสามปีนะ

บอกว่าที่ผ่านมาญาติของนางสาวจิตรดา
เคยเล่าเคยบอกให้ฟังว่านางสาวจิรดา
เคยก่อเหตุแทงเด็กมา
หลังจากนั้นก็เข้าสู่การบำบัดรักษาแล้วก็กินยามาตลอด
ทุกวันที่เห็นเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยที่นครปฐมเนี่ย
ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป

แต่ไม่ได้มีอาการเหมือนคนสติไม่ดี
เวลามาซื้อกับข้าว ก็ไม่ได้เล่นอะไรกับเด็ก

ทางญาติเองก็ไม่ได้ปล่อยเด็กให้เล่นกับเขาด้วย
ทุกคนในครอบครัวเชื่อว่าตอนเกิดเหตุนางสาวจิรดา

เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจดำเนินคดีแบบคนปกติให้ถึงที่สุด
เพราะเชื่อว่านางสาวจิรดาต้องตั้งใจมาทำร้ายเด็ก
แล้วก็คิดมาอย่างดีแบบมีสติ
ถ้าเป็นคนที่แบบคุ้มคลั่งสติไม่ดีคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันต้องก่อเหตุฉับพลัน
แต่นี่ทำไมถึงเอามีดมาจากบ้าน
เพราะว่าถามแล้วคุณย่าบอกว่านี่ไม่ใช่มีดของที่ร้าน

แล้วทำทีมาสั่งข้าวกล่องหกกล่อง
ที่สำคัญก็คือหลานนอนหลับอยู่
ถ้าคนแบบสติไม่ดีถูกก่อกวนมีอาการทางจิตประสาทกำเริบ
ลักษณะเหมือนแบบมีใครไปแห่มีใครไปยั่ว

ทำไมต้องอยู่ดีไปแทงเด็กที่นอนหลับที่เด็กไม่ได้ไปแกล้งไม่ได้ไปแห่อะไรเลย
เพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าตั้งใจตั้งใจมาฆ่าเด็กมาแทงเด็ก
อาของเด็กบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะครับ
ก็คือเมื่อยี่สิบแปดมีนาคม
ยังถ่ายรูปเล่นกับหลานอยู่เลยนะฮะ
หลานสาวบอกว่าขอถ่ายรูปกับแม่จ๋าด้วย
คือน้องเขาจะเรียกคุณอาว่าแม่จ๋า
ซึ่งอาไม่คิดว่ารูปนั้นจะเป็นรูปสุดท้าย
เนี่ยฮะรูปนี้ฮะที่หลานถ่ายกับอา
แอมที่เสียชีวิตบอกขอถ่ายกับแม่จ๋าหน่อย
เนี่ยฮะอาไม่คิดว่านี่จะคือรูปสุดท้ายนะครับ

ไม่คิดว่าหลานสาวต้องมาเสียชีวิต
ด้วยเหตุการณ์แบบนี้มันเร็วเกินไป
สำหรับเด็กอายุห้าขวบที่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับหลานสาวที่เสียชีวิต
ครั้งนี้เป็นการเจตนาที่ตรงใจมาก
ถ้าไม่ตรงใจมีดต้องเป็นมีดที่ร้าน
เกิดอารมณ์บันดาลโทษะถูกต้องไหม
แต่นี่เขาเหมือนว่าเขาเตรียมการมาแล้วว่าเขาจะต้องทำ

แต่ถกแต่ถกเสื้อหลานเนี่ยแทง
ไม่ใช่แทงจากเสื้อนะเป็นเปิดพุงแล้วก็แทงอืม
นี่คือปกติถ้าคนจะฉับพลันโมโหต้องแทงไปเลยใช่ไหม
คือแทงไปแบบมั่วคลุ้มคลั่งอารวาสแล้วแทงไป

แล้วก็เปิดเสื้อเด็กแล้วแทงคือเหมือนเป็นความตั้งใจ
ทางครอบครัวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แต่น้องถูกแทงตายเมื่อวานก่อนวันเกิดแค่วันเดียวอะค่ะ
แล้วก็อายุแค่ห้าขวบเองคุณผู้ชมมีพี่สาวอายุหกขวบอายุห่างกันแค่ปีเดียว
แล้วนะตอนนี้เนี่ยนะพี่สาวก็ถามหาน้องตลอด
แล้วก็แบบร้องไห้แล้วก็ถามแล้วก็พูดถึงว่า
ต่อไปนี้หนูก็คงไม่มีเพื่อนเล่นแล้วใช่ไหมอืมโอ้โห
คนในครอบครัวใจสลายอะค่ะวันนี้ค่ะคุณพ่อของน้องแอมที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
โพสต์รูปภาพและข้อความไว้อาลัยนะคะนี่ค่ะภาพนี้
แล้วก็มีข้อความบอกว่า สามสิบ เดือนสาม ปี สองพันห้า
เป็นวันที่หนูลืมตาดูโลกเป็นวันที่พ่อมีความสุข
แต่ยี่สิบเก้าเดือนสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นวันที่พ่อและทุกคนใจสลาย
ได้แต่ยืนมองลูกจากไปโดยไม่มีวันกลับ วันนี้เป็นวันเกิดหนู
พ่อและทุกคนมาทำบุญวันเกิดให้ลูกแล้วนะ ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ให้ได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันตลอดไป น้องแอม รักและคิดถึงหนูนะลูก
เป็นนางฟ้าตัวน้อยของพ่อนะลูกทุกคนรักลูกมาก
แล้วคุณพ่อของน้องไปที่โรงพักค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อของน้องแอมค่ะ
คุณพ่อธนงศักดิ์หอมสุวรรณคุณพ่ออายุแค่ยี่สิบห้านะคะ
คุณพ่อบอกว่าน้องแอมมาติดพ่อมาก แม่ของน้องอะเลิกรากันไปนานแล้ว
ปกติย่าจะเป็นคนเลี้ยงหลานมาตลอด วันนี้วันเกิดน้องแอมด้วยอะค่ะ
อายุครบห้าขวบวันนี้ ก่อนหน้านี้สัญญากับน้องแอมเอาไว้ว่าจะซื้อเค้กให้
ไม่คิดเลยว่าโอ้โหพอวันเกิดน้องแอมวัยห้าขวบ น้องไม่อยู่แล้วอะ
แทนที่จะได้ไปทำบุญวันเกิดกลับต้องมาจัดงานศพให้ลูกอะค่ะ
พี่สาวของน้องแอมซึ่งเป็นลูกสาวคนโตอายุห่างกันแค่ปีเดียวนะคะ
ลูกสาวคนโตเนี่ยอายุหกขวบถามหาน้องตลอด
พูดตลอดว่าแล้วหนูจะไม่มีเพื่อนเล่นอีกแล้วใช่ไหม
พ่อบอกโอ้โหความรู้สึกเนี่ยนะมันพูดไม่ออกจริงอะค่ะ
ต้องมาสูญเสียลูกที่อายุยังน้อยแบบนี้ยังอยู่ในวัยสดใสร่าเริงแบบนี้
เมื่อเช้าก็ตั้งใจทำบุญตักบาทให้กับน้อง
เค้กวันเกิดให้ตามสัญญาแล้วก็บอกให้น้องแอมไปสู่สุขตินะคะ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกก็คือคืนวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมคุยกันก่อนนอน
คือพ่อบอกว่าบอกรักลูกทุกคืนก่อนนอนอยู่แล้วแต่คืนนั้นก็แปลกเหมือนกัน
เหมือนว่าลูกสาวตั้งใจจะพูดอะไรกับพ่อมากเป็นพิเศษคือคุยเยอะกว่าทุกคืนนะคะ
พ่อเลยบอกว่าจะต้องเอาเรื่องนางสาวจิตรดาคนก่อเหตุคนนี้ให้ถึงที่สุด
วันนี้ครอบครัวยังไม่รับศพนะคะยังไม่รับศพน้องแอม
จะรอดำเนินการเรื่องต่างให้เสร็จก่อน
สภาพจิตใจตอนนี้คือทุกคนยังทำใจไม่ได้เลย
อะค่ะ ทราบครับ ก็ยังคุยคุยกันอยู่เลยวันที่ยี่สิบแปดครับบอกว่าเดี๋ยวว่า

แต่ผมก็เคยรู้ข่าวนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมก็ไม่เคยคุย
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตปกติ

ขับรถไปตลาดก็ทำอะไรชีวิตหมดปกติครับ

จะขอความเป็นธรรมหรือเรียกร้องความเป็นธรรมยังไงบ้าง?

ลูกผมทั้งคนครับผมรักของผมนอนของผมทุกคืน
คือคนแถวนั้นก็บอกว่าก็หลังจากที่ได้รับโทษ
บำบัดแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติแทบทุกอย่าง
ขับรถให้แม่ไปรับไปส่งแม่บางช่วงเวลายังไปทำงานที่อบตก็มีนะ
โอ้โหถ้ายังทำงานได้ขับรถได้ มันก็ ถ้ายังป่วยจะทำได้เหรอคุณภาคภูมิ
นี่มันมีคำถามตามมาถึงถึงณวันนี้คุณเขียนมาสอนว่า
เอาแล้วทางคดีความเอายังไง นั่นน่ะสิ
เพราะว่าทนายความอย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรก็บอกใช่ไหม
คดีลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคนที่มีอาการทางจิต
จะไม่ต้องรับโทษนะฮะ เขาส่งไปรักษาให้หาย
แล้วก็รับโทษตามกฎหมายปกติค่ะ ใช่ค่ะ โทษทางอาญามีตามปกติ
แต่อาจจะมีข้อยกเว้นเรื่องการบำบัดรักษาอะไรก็ว่าไป
แต่คดีทางแพ่งก็ต้องเดินคู่ไปกันด้วยนะ
คนที่เป็นญาติพี่น้องเป็นผู้ที่ต้องดูแลเนี่ย
แล้วไม่ดูแลเนี่ยคุณถูกฟ้องแพ่งได้นะฮะ
ในการต้องชดใช้ค่าเสียหายกับผู้ที่เขาสูญเสียหรือเสียหาย
แล้วคุณก็ต้องไป ชี้แจงไปแก้ข้อกล่าวหาในชั้นศาลนะว่า
คุณได้ดูแลเขาอย่างเต็มกำลังความสามารถหรือยังอืม
มันเป็นเหตุที่แบบโอ้โหดูไม่ไหวคุมไม่อยู่จริง
หรือปล่อยประละเลยค่ะเรื่องคดีความของนางสาวจิรดา
ล่าสุดที่ก่อคดีในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่า ขณะนี้ตำรวจได้คุมตัวนางสาวจิตรดา
ตันติวานิชยสุขอายุห้าสิบเอ็ดปีที่แทงเด็กวัยห้าขวบเสียชีวิต
นครปฐมตอนนี้คุมตัวไว้อย่างใกล้ชิด
โดยผู้ต้องหายังอยู่ที่โรงพยาบาล หลังจากที่ได้ตัวมาแล้วมีอาการเหม่อลอย
ไม่พูดไม่จาไม่กินอาหารมีลักษณะท่าทางเหมือนอาการทางจิต
อืมแล้วมีประวัติเคยรักษาอาการทางจิตก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลก่อน
เพื่อไปตรวจสอบทั้งสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกาย
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นพนักงานสอบสวนมีอำนาจคุมตัวตามกฎหมายเอาไว้สี่สิบแปดชั่วโมง
พนักงานสอบสวนอาจจะพิจารณายังไม่แจ้งข้อหาตอนนี้นะฮะจะรวบรวมพยานหลักฐานให้ละเอียดก่อน
แล้วจะยื่นขออำนาจศาลขอขยายเวลาเพื่อควบคุมตัวออกไป
และจะแจ้งข้อหาในภายหลังตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะตำรวจยืนยัน
เพื่อให้มีความรอบครอบชัดเจนในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
หลักฐานในการก่อเหตุหรือแม้ผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่จะปฏิเสธอะไรยังไงหรือไม่
ตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานให้มีน้ำหนักให้มากที่สุดเพื่อดำเนินคดี
ที่หลายฝ่ายมองว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยทางจิต จะดำเนินคดีได้หรือไม่
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าการดำเนินคดีต้องดูที่เจตนาและพฤติกรรมของผู้กระทำผิด
ไม่ได้อยู่ที่ข้อยกเว้นทางกฎหมายตำรวจมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ทราบความผิดให้ได้
ส่วนกรณีผู้ก่อเหตุออกจากที่กักขัง ว่าหายป่วยหรือไม่
ต้องไปดูรายละเอียดทั้งหมดส่วนตัวยังไม่อยากชี้นำหรือตอบในรายละเอียดในตอนนี้
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะว่าที่ออกมาจากบ้าน คนดูแลไม่ได้ดูแลเนี่ย
ตกลงแล้วออกมาในสภาพที่หายแล้วหรือยังไม่หาย แล้วให้ออกมาโดยไม่ได้ดูแล
ตำรวจบอกต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าตอนนี้ตำรวจ ได้ไปเฝ้าควบคุมตัวอย่างใกล้ชิดสำหรับนางสาวจิตรดานะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมนะฮะมีการคุมตัวอย่างเข้มงวด แพทย์ต้องทำการมัดมือมัดเท้าเอาไว้กับเตียงคนไข้
แล้วก็มีแม่ คอยเฝ้าลูกสาวอยู่ที่ข้างเตียงตลอดเวลา ซึ่งตัวแม่เองก็เครียดมาก แล้วก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นในตอนนี้
ชุดสืบสวนสพนครชัยศรีเจ้าของคดี ได้สอบปากคำแม่ของนางสาวจิตรดาในเบื้องต้นไปแล้ว
ซึ่งแม่ให้การสั้นว่าลูกสาวป่วยทางจิต และต้องรับยาเอามากินอยู่ตลอด
ไม่คิดว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้ ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดที่นางสาวจิรดานำติดตัวมาด้วย
ตอนที่ไปที่ร้านอาหารตามสั่งที่เด็กนอนหลับอยู่ ญาติของผู้เสียชีวิต ตำรวจบอกว่าสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ
ในทางหนึ่งก็คือสามารถไป ขอความ ขอค่าเสียหายได้จากทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมจังหวัดด้วยนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะไปประสานกับทางญาติของเด็กที่เสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้
เดี๋ยวเราไปย้อนดูประวัติของนางสาวจิตรดาคนก่อเหตุกันหน่อยค่ะ
ถามว่าเขาเคยเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงไหม
เคยตั้งแต่อายุยี่สิบแต่เขาเป็นหายคุณภาคภูมิ
เพราะเดี๋ยวรักษาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวรักษาเดี๋ยวหยุดแล้วก็ถามว่าก่อเหตุเฉพาะเด็กหรือเปล่า
ก็เปล่านะก่อนหน้านี้เคยเอามีดปังตอฟันหัวพ่อเลี้ยงมาแล้ว
พ่อเลี้ยงก็ไม่ใช่เด็กนึกออกไหม
เนี่ยค่ะนางสาวจิตรดาจบการศึกษาชั้นปวสจากโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ
แล้วก็เข้าทำงานเป็นพนักงานขายรถที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
แต่ก็ต้องออกจากงานไปเพราะมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทตอนนั้นอายุยี่สิบค่ะ
อาการหนักถึงขั้นเคยใช้มีดปังตอฟันหัวพ่อเลี้ยงมาแล้วครั้งหนึ่ง
นี่แหละคือหนักเลยก็ต้องเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เข้ารับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลนิติจิตเวช แล้วก็หยุดการรักษาไป
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่กลับไปรักษาอีกรอบอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วก็หยุดการรักษาไปอีกเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปรักษาเดี๋ยวออกมันก็หยุดหยุดต่อต่อขาดขาดหายหายแบบเนี้ย ครับ
แล้วก่อเหตุที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือศุกร์ที่เก้ากันยายนปีสองพันห้า
แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนางสาวจิรดาคนนี้แหละตอนนั้นอายุสามสิบหกแต่งตัวทำเป็นเหมือนผู้ปกครองอะค่ะ
พกมีดไปตั้งสามเล่มอะคุณผู้ชมแล้วเดินหน้านิ่งเข้าไปเลยนะคะเดินหน้านิ่งเข้าโรงเรียน
ไม่มีใครสังเกตเธอขึ้นไปชั้นนู้นชั้นนี้แล้วไปหยุดที่ชั้นสองของอาคารเซนต์พอล
แล้วก็จ้องไปที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาหมวยลูกครึ่งไทยจีนอย่างนี้ค่ะ
จ้องปุ๊บปรีเข้าไปจ้วงแทงเด็กผู้หญิงคนนี้ แทงแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกหลายคนที่ยืนอยู่ ก็วิ่งแตกกระเจิง
หลบไปซ่อนตามมุมต่างของโรงเรียนด้วยอาการแบบโอ้โหขวัญภาวะค่ะ
นี่นะคะ แล้วต่อจากเด็กผู้หญิงหน้าตาหมวยลูกครึ่งไทยจีนเนี่ยนะ
นางสาวจิรดาไปหาเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่พื้นที่อื่นของโรงเรียนด้วยนะ
แล้วแทงเด็กผู้หญิงอีกสามคนนะคะโอ้โหก่อเหตุแบบอุกอาจอะ
เด็กผู้หญิงสี่คนที่ถูกแทงเนี่ยนะคะก็มีเด็กนักเรียนชั้นปหกอายุสิบสอง หนึ่งคน
ในสี่บาดเจ็บสาหัสเพราะมีดแทงทะลุปอดและอวัยวะภายในค่ะ
แล้วหลังก่อเหตุเนี่ยนะคะนางสาวจิตรดาก็ขึ้นรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างอะค่ะ

เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านจตุจักร
โทรไปแจ้งตำรวจว่ามีผู้หญิง

หน้าตาเหมือนคนในข่าวที่เข้าไปแทงเด็ก

อืม ตำรวจก็เลยไป
แล้วก็จับตัวเลยเพราะใช่จริง
นางสาวจิรดาจริง

มาเป็นค่าใช้จ่ายในการเตรียมการ
เพราะเธอได้ยินเสียงจากสวรรค์

สั่งให้เธอทำอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วก็บอกว่าโอ๊ยคนเหล่านี้มากรอบโกย
ผลประโยชน์เอารัฐเอาเปรียบคนไทย

นางสาวจิรดาพูดแบบ

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

สามพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะนะคะ

แพทย์หม่อมหลวงสมชายจักรพันธ์อธิบดีกรมสุขภาพจิต

ผลการทดสอบสุขภาพจิตของนางสาวจิตรดา
ปรากฏว่าป่วยจริง

เรื่องของสุขภาพจิตก็ต้องตรวจสอบควบคู่กันไป
ปรากฏว่าณตอนนั้นเนี่ยตรวจสอบแล้ว

หรือที่เรียกภาษาทั่วไปก็คือ

จะได้ยินเสียงพูดเสียงหลอน

ก็ต้องนำตัวไปรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ ก็มีประวัติว่าเคยไปรักษาตัวที่
ตั้งสองครั้งแล้วนะคะ ก็มีอาการผิดปก ครับ
ติคิดว่าตัวเองโดนของบ้างโดนคนเล่นของเสกของเข่าตัวโดนไสยศาสตร์บ้างอะไรบ้างแต่เป็นการรักษาแบบไม่ต่อเนื่องอะค่ะเข่าเข่าออกออกเดี๋ยวรักษาเดี๋ยวหยุดมันก็ไม่หายสักที ยี่สิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอัยการยื่นฟ้องนางสาวจิตรลดานะคะ แล้วก็ขังไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง
แต่ก็ต้องส่งตัวไปรักษาที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
เพราะว่ามีอาการป่วยจริงแล้วก็ต้องให้คุณหมอส่งรายงาน
การตรวจรักษามาให้ศาล ยี่สิบ พฤศจิกายนปี สองพันห้า
สารพิพากษาจำคุกนางสาวจิรดาแปดปีค่ะ
และนางสาวจิรดารับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสี่ปี
ไม่เชื่อว่าป่วยทางจิตค่ะครับสารท่านไม่เชื่อเลยสั่งจำคุกค่ะ
เพราะสารท่านมองว่าโอ้โหการก่อเหตุวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนก่อนก่อเหตุ
พกมีดไปตั้งสามเล่มอย่างนี้
พอพ้นโทษนะคะก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
คือตามคำสั่งสารก็คือต้องรักษาตัวจนกว่าจำเลย
จะสามารถเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้

แล้วแพทย์ก็ต้องรายงานผลต่อสารทุกหกเดือน ครับ
สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกสถาบันกรยาราชนครินปล่อยตัวค่ะ
ปล่อยตัวนางสาวจิตรดาค่ะบอกว่า
อยู่กับชาวบ้านในสังคมตามปกติได้แล้วแหละ

แล้วก็นี่ไงมาเกิดเหตุนี้ยี่สิบเก้ามีนาคมปีนี้

ใช่ไหมว่าดูแลควบคุมพาไปหาหมอแบบไหนอะไรยังไง

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปแถวโรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวน
พื้นที่ที่เคยก่อเหตุเอาไว้ที่นางสาวจิรดาไปไล่แทงเด็กนักเรียนหญิงสี่คน
เมื่อปีสองห้าสี่แปด เก้ากันยายน
พี่คนนี้ฮะพี่สุมิตรทาทองปัจจุบันอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนขับรถโรงเรียนเซ็นโยเซฟนะฮะเซ็นโยเซฟคอนแวนนะครับ

ภาพขวามือนี่คือภาพเมื่อสี่ เมื่อปีสี่แปดนะฮะเก้ากันยายนสองห้าสี่
สุมิตรบอกว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วนะครับ
เป็นคนขับรถพานักเรียนหญิงที่บาดเจ็บทั้งสี่คนที่ถูกแทงไปส่งที่โรงพยาบาลด้วย
นี่ฮะเราไปเจอมา
โดยนายสุมิตรบอกว่ายังจำสีหน้าแววตาของนางสาวจิตรดาในวันนั้นได้เป็นอย่างดี
ตาขวางแววตาน่ากลัวนะ

พี่สุมิตรบอกว่าแววตาเหมือนเดิมเลย

เก้ากันยายนสองห้าสี่แปดเนี่ยยอมรับว่าตกใจมากที่เห็นข่าว
ว่านางสาวจิรดาเนี่ยมาก่อเหตุใช้มีดแทงเด็กอีก

เมื่อปีสี่แปดเนี่ยเจ็บไปสี่คน
ส่วนตัวเนี่ย คิดว่านางสาวจิรดา คงจะถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ
หรือไม่เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปรักษาอาการทางจิต

แต่นี่กลับไปอยู่กับคนอื่น
ไปใช้ชีวิตรวมอยู่กับคนอื่น
โดยเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับนายสุมิตรทาทอง
ซึ่งเป็นคนขับรถของโรงเรียนในที่เกิดเหตุวันนั้น

เห็นนางสาวจิรดาใส่ชุดสายเดี่ยวกระโปรงสั้น
มานั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าชั้นเรียนป๑
มาแบบทุกเช้าทุกเย็นทำทีเหมือนกับมารอรับลูกรับหลาน เขาก็คิดว่าเป็นผู้ปกครอง ค่ะ
เวลามานั่งอยู่ก็กวาดสายตามองหานักเรียน
แล้วพอมาเห็นตอนหลังแล้ว
เกิดเหตุเด็กถูกแทงสี่คนไปแล้วเนี่ย
ถึงรู้ว่าเด็กสี่คนน่ะ
ที่นางสาวจิตรดามานั่งทุกวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทุกเช้าทุกเย็นแล้วก็มากวาดสายตามองเนี่ย

ทำแบบนี้ทุกวันนานสองเดือน

ถึงจะก่อเหตุเมื่อเก้ากันยายนสองห้าสี่
ตอนนั้นทางโรงเรียนไม่ได้มีมาตรการ
คุมเข้มผู้ปกครองในการเข้าออกโรงเรียนเหมือนกับปัจจุบัน

เดินเข้าออกโรงเรียนได้อย่างง่ายดาย
รอปภโรงเรียนเคยถามนะ
เคยพยายามจะไปคุยไปถามว่าเออ
คุณเป็นใครมาแบบไหนอะไรยังไง

เขานิ่งเขาเงียบเขาทำทีเหมือนเขามานั่ง
แล้วเขาก็มารอลูกรอหลาน

มานั่งอยู่ในโรงเรียนตลอดเลยตลอดเวลาเลยนะ
ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกัน
ผมเขาก็ผมก็จะมองเขาว่า

มาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันครับ
เป็นเวลานานไหมครับ

เขาตามเด็กคนที่เขาแทงเนี่ยประมาณสองสามเดือน
เขาจะเข้าไปทุกวันเช้าเขาก็จะเข้าไป

เขาจะปล่อยผู้ปกครองเข้าไปในโรงเรียนประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
เขาก็จะไปนั่งที่ระเบียงชั้นปหนึ่ง

อาจจะนุ่งกระโปรงสั้นใส่เสื้อสายเดี่ยวเข้าไปนั่งตรงนั้นทุกวัน

ไม่คุยกับใครเลยคือเขามาเขาไม่คุยกับใครเลย
นั่งเฉยจะมีกระเป๋าสะพายใบหนึ่ง
แต่ตอนที่เขาตามเด็กคนนั้นก็ดูน่ากลัวนะ
เขาหน้าตาจะแบบขึงขังนะ

ซึ่งถ้าดูประวัติของนางสาวจิตรดาที่เราไปไล่เรียงมาเมื่อสักครู่นี้นะคุณเขียนมาสอน
ก่อนที่จะก่อเหตุเก้ากันยาสองห้าสี่แปดเขาก็มีประวัติในการเข้าไปรักษาอาการอยู่แล้วใช่ไหม
แสดงว่าที่บ้านก็ไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไง
แล้วเนี่ยก่อคดีอันนี้พอเสร็จเรียบร้อยออกมาอยู่บ้านก็มาก่ออีกล่าสุดทีนี้แทงเด็กตาย นั่นน่ะสิ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านค่ะครับ
เราให้คุณนฤทธบุญนิ่มไปที่บ้านของนางสาวจิรดาคนก่อเหตุ
บ้านอยู่ห่างจากร้านอาหารตามสั่งที่เป็นจุดเกิดเหตุประมาณแค่สามสิบเมตรเองนะคะ
แต่บ้านปิด เนี่ยคุณนฤทธินักข่าวก็พยายามจะตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับบ้านหลังนี้ค่ะ ครับ
ไม่มีใครตอบก็เงียบแบบนี้ปิดบ้านนะคะ
ก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
นายธนกฤษนาคซื่อตรงอายุห้าสิบแปดปี ก็เป็นเพื่อนบ้านกับนางสาวจิรดานี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็กินข้าวกันอยู่หลังร้าน
ได้ยินเสียงคนโวยวายอยู่ข้างร้านก็วิ่งไปดู
เห็นคนกำลังอุ้มน้องแอมวัยห้าขวบมาขอความช่วยเหลือ
สภาพเด็กตอนนั้นเนี่ยนะถูกมีดแทงจนชักและดิ้นนะคะ

สงสารเด็กมากคือเด็กเหมือนทรมานมากอะ
ตัวเองก็เลยอาสาขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลนะ
พออุ้มน้องแอมขึ้นรถปุ๊บน้องแอมหมดสติเลยค่ะ

นายธนกฤษบอกว่าปกติเนี่ยนะนางสาวจิรดา
ก็ออกมาซื้อของร้านนี้เป็นประจำนะ
จะออกจากบ้านสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปสั่งข้าว
แล้วก็เอากลับไปกินที่บ้านเป็นแบบนี้ ทุกวัน
ที่ผ่านมานางสาวจิตรดาปกติค่ะ
แต่ก็จะไม่ค่อยพูดกับใครเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อย
แต่ไม่เคยมีอาการอะไรบ่งบอกเลยว่ายังมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่

ก็ได้ยินเสียงป้าแกโวยวะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนมีอะไรดังนะ

วิ่งออกไปดูปั๊บก็เขาก็อุ้มหลานเขาอะ
ก็มองเห็นก็เป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้

ก็นิ่งแล้ว พี่เคยพูดคุยทักทายกับเขาบ้างไหม อืมก็คุย
แก้วโชธอายุสามสิบปี ก็ไปที่บ้านของนางสาวจิรดาเป็นประจำ
เก็บค่าน้ำอะค่ะครับก็บอกว่าทุกครั้งที่เจอก็ทักทาย
เหมือนปกติ ส่วนใหญ่นางสาวจิรดาขับรถพาแม่ไปตลาดด้วยนะคะ
ซื้อของใกล้ใกล้บ้านด้วยนะคะคือขับรถได้อะค่ะครับ
ซื้อของได้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอะ
แต่ทุกครั้งถ้าแม่ของนางสาวจิรดาไม่อยู่บ้านอืม
กุญแจจะล็อกจากด้านนอกบ้าน เหมือนกับพยายามจะให้นางสาวจิรดาอยู่
แต่ในตัวบ้านถ้าแม่ไม่อยู่นะ
ถ้าไม่มีใครอยู่เหมือนล็อกจากด้านนอก อืมอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้เดินไปสั่งข้าวคนเดียว ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย ใช่ไง
เกิดเรื่องเลยนะฮะทีนี้ที่ บอกว่านางสาวจิรดาเนี่ย
ถูกจำคุกถูกบำบัดรักษากลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
เคยไปทำงานที่อบตแถวบ้านค่ะเราได้ไปคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่นะฮะมีศักดิ์เป็นลุงของนางสาวจิรดา ชื่อว่านายสุชินปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วฮะเนี่ยฮะ
คุณลุงสุชินบอกว่าก็เห็นนางสาวจิรดาเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะ
ขับรถกระบะนี่ก็ขับนะ ขับรถกระบะออกจากออกจากบ้านไปซื้อข้าวซื้อของ
ท่าทางเหมือนคนปกติทั่วไป ไม่ได้มีอาการว่าจะเป็นคนที่มีอาการทางจิตประสาท
คุ้มคลั่งอารมณ์แปรปรวนอะไร หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวบำบัดรักษาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
อยู่ในชุมชนนี่แหละคนในชุมชนก็ยังคิดว่าเออคงจะหายแล้วมั้ง
ไม่น่าจะมีพฤติกรรมรุนแรงอะไรอีกไม่น่าจะไปทำร้ายใครอีก
เมื่อสองสามปีก่อนนางสาวจิรดายังเคยไปทำงานที่อบตวัดแคร์นะ
เป็นอบตที่อยู่ใกล้บ้านทำงานอยู่ปีนึงเต็มเต็มอะ
ซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ค่ะ
ทีนี้พอเขารู้ข่าวว่านางสาวจิรดาไปใช้มีดแทงเด็กห้าขวบที่ร้านขายอาหารตามสั่งข้างบ้านจนเสียชีวิต
ก็ตกใจมาก ลุงสุชินบอกว่าสาเหตุคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่กินยาไม่ต่อเนื่อง
เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยได้ยินข่าวว่านางสาวจิรดาตอนที่ไปทำงานอยู่ที่อบต แล้วขาดยา
ไม่ได้กินยา อาการนี่แบบเหม่อลอย จนทางอบตต้องเรียกแม่ให้มาพาตัวกลับบ้าน
เพื่อเอามากินยา หรือบางครั้งก็ทราบข่าวมาว่า พอนางสาวจิรดาขาดยากินยาไม่ต่อเนื่อง
หรือยาหมดก่อนวันที่หมอนัด เนี่ยอันนี้มันจะเป็นปัญหาขึ้นมา
อย่างครั้งนี้เช่นกันเชื่อว่าปัญหาก็อาจจะมาจากต้นเหตุเหล่านี้นี่แหละ

อ๋อไม่นั่นหรอก ไม่มีหวัดกลัว เพราะเขาเป็นก็เหมือนคนปกติ

กินยาเขาอยู่ในบ้านอะไร
ในชุมชนค่อนข้างที่จะเชื่อใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้

ใครอยู่ ใช่ไหมครับ แต่สุดท้าย ก็คือพ้นโทษมาเขาก็
ทำชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปอย่างเงี้ยพอรู้ข่าวเมื่อคืนนี้

ครับครับ ก็มือลอยอะไรเงี้ยนะเป็นคนนิ่งเฉยขึงอะไรเงี้ยยาหมดกินแต่ยังไม่ถึงเวลาหมอนัด อ่าครับเออหมดหมดจริง อาการก็จะยังไงนะฮะ อ๋อ
อืม เนี่ยเพราะว่าตามข้อมูลนางสาวจิรดา
หมอจะนัดอีกทีเนี่ยวันสองวันนี้แหละ

ลุงสุธินก็ยังบอกว่าสงสัยไม่รู้ยาหมดก่อนหรือเปล่า

ถ้าไม่ขาดยานะถ้าไม่ได้ลืมกินยาเนี่ยนะฮะ
คือพอมันมีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมองได้หลายมุมทันที

มุมหนึ่งก็คือเรื่องการควบคุมดูแล ต้องบำบัดรักษาควรจะออกมาอยู่ร่วมกับสังคมหรือไม่
หรือมุมหนึ่งเราต้องให้โอกาสเขาไหม

แล้วถ้าให้โอกาสแล้วเขาจะอยู่กับเราได้จริงหรือเปล่า

คิดว่าเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นขั้นตอนเหมือนกับคดีเดิมที่เซ็นโยเซฟคอนแวน

ก็คือตำรวจก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี

แล้วก็ต้องส่งไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิต

ตกลงแล้วขณะก่อเหตุป่วยจริงไหม
ก็ต้องเอาเอกสารรับรองของคุณหมอแล้วก็ไปยื่นต่อสาร

ก็ขึ้นอยู่กับศาลว่าสารท่านจะมีดุลยพินิษฐ์ยังไง
ท่านจะมองว่าขณะก่อเหตุป่วยหรือไม่ป่วย

ลงโทษสถานหนักสถานเบายังไง

ไปคุยกับนายกอบตวัดแคร์ที่นางสาวจิรดาเคยไปทำงานอยู่ปีนึงอะ

นี่ฮะนายกอบตวัดแคร์บอกว่าที่นางสาวจิรดามาทำงานเนี่ย
เขาลักษณะมาฝึกทำงานนะไม่ได้มาทำงานแบบเป็นคนทำงานเป็นข้าราชการอะไรแบบนี้

ฝึกทำงานเพราะว่าเมื่อช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีโครงการของรัฐ
ในสมัยนั้นเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสในสังคม ได้มีงานทำ
จะได้ไม่มีความเครียดจะได้เป็นการเปิดโอกาส
นางสาวจิรดาก็มาทำหน้าที่เป็นธุรการของอบตลักษณะฝึกทำงาน
ตามวุฒิที่มีก็คือเคยเรียนจบปศมา

ก็ทำอยู่ตามโครงการนั่นแหละหนึ่งปีเต็ม ทำงานได้ดีปกติเหมือนคนทั่วไป
ไม่ได้มีวี่แววว่าจะโมโหร้ายหรือทำร้ายใคร
แต่ช่วงระหว่างมาฝึกทำงานที่นี่อบตจะดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดจะดูตลอด
มีดไม้อาวุธอะไรเก็บหมดในสำนักงานอบตเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
เพราะรู้ว่าคนนี้เข้ามาทำงานเนี่ยเขามีประวัติยังไง
อบตเองก็อยู่ใกล้ศูนย์เด็กเล็กด้วย
แต่ตลอดเวลาที่มาทำงานนางสาวจิรดาก็ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางไม่เคยฝ่าฝืนกฎ
เวลามาทำงานก็คือขี่จักรยานมา
งานก็ขี่จักรยานไปกลับบ้านไป
ทำหน้าที่ธุรการเพราะว่าน้องจบปวชมานะครับ
ในขณะที่ทำงานนะครับช่วงนั้นเราก็ดูพฤติกรรมแต่ดูแล้ว

เราก็เฝ้าดูนะครับก็คือเฝ้าระวังก็คือหนึ่งนะครับ
สิ่งของมีคมอะไรอย่างนี้เราจะไม่ให้อยู่ใกล้น้องก็ดูพฤติกรรมอยู่
แต่เราจะตรวจสอบว่าจะต้องทานยาทุกครั้ง
เราก็จะประสานกับทางครอบครัวว่ายาอย่าให้น้องขาดนะครับ
ก็คือวันนี้ทานข้าวทานยาหรือยัง

น้องก็บอกหนูลืมหนูลืมก็จะให้กลับไปเอายามาทานแล้วก็ทำงานปกติครับ

โดยปกติแล้วน้องจะรับแขกสวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าเราจะคอยถามตลอดเพราะน้องต้องกินยาก่อนอาหารหลังอาหาร อืมอะที่ เหลือก็ต้องรอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจนะฮะ อืมใช่ค่ะนอกเหนือจากขั้นตอนทางคดีแล้วเนี่ยอยากคุยกับผู้ปกครองคนดูแลนางสาวจิรดาไงว่า ปล่อยปละละเลยหรือเปล่าเนี่ยหลายครั้งหลายหนที่ก่อเหตุแบบนี้ นะคะครับ เดี๋ยวตำรวจคงไล่ซักอะว่า ตกลงนัดหมอวันไหนกินยาตาม ปกติอืม